ว่าจริงแล้วสื่อตอนนี้ก็มีเสรีภาพในการนำเสนอข่าว
แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้จัญญาบันของสื่อมวลชน
นั่นก็คือนำเสนออะไรที่กระทบกับสังคม
และสังคมจะได้อะไรกับการที่เรานำเสนอข่าวนั้น
ค่ะซึ่งจริงแล้วเราต้องมองภาพรวมนะคะ
สำหรับการทำหน้าที่สื่อมวลชนในระดับสากล

สิ่งสำคัญก็คือต้องให้กำลังใจสำหรับนักข่าว
ลงพื้นที่ภาคสนามหลายครั้ง
ต้องลงในพื้นที่เสี่ยงภัยพื้นที่อันตราย

บ่อยครั้งนะคะที่นักข่าวภาคสนามลงพื้นที่
ต้องเสียชีวิตถูกจับเป็นตัวประกัน

ที่จะให้กำลังใจสำหรับนักข่าว

ในช่วงแรกของวันนี้เขาก็มีการยืนไว้อาลัย
ให้กับบรรดานักข่าวสื่อมวลชนทั่วโลกนะครับ
ที่เสียชีวิตไปจากการลงพื้นที่

ปี ห้าแปด เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบสอง คน
แล้วก็ สี่ เดือนแรกของปีนี้เสียชีวิตอีก สิบ คน
ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่สื่อมวลชนนะครับ

ทางด้านของนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
ก็เดินทางไปพบกับนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
บอกว่าในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกในปีนี้เองเนี่ย
อยากจะบอกว่าคอสชถ้าเกิดจะผ่อนคลายกฎเหล็กได้ไหมล่ะ
คำสั่งฉบับที่ เก้าสิบเจ็ด ฉบับที่ หนึ่งร้อยสามเนี่ยอยากให้ผ่อนลงมาหน่อย
นายกก็ตอบกลับมาว่าปัจจุบันนี้เสรีภาพก็น่าจะมีมากอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่ฝากก็คือขอให้สื่อทำงานอย่างมีความสุข
และนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมานะครับ
ในวันนี้ครับคุณผู้ชมนายวัญชัยวงมีชัยนายกสมาคม

เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
เพื่อมอบเสื้อที่ระลึกวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก สาม พฤษภาคม
แล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนั้น
ยกเลิกกฎหมายบางฉบับที่ยังจำกัดการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
โดยเฉพาะคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคสช ที่ เก้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และฉบับที่ หนึ่งร้อยสามทับสองพัน
นอกจากนี้นะครับนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์นั้น
เตรียมยื่นเอกสารแถลงการวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก
นี่คือแถลงการแล้วก็จะเป็นเจตจำนงค่านิยมในการทำงาน

แต่ทีมงานนายกรัฐมนตรีขอไม่ให้ยื่นเอกสารแถลงการดังกล่าว
นอกจากนี้ก็มีการเรียกร้องนะครับว่าอยากจะให้มีข้อเสนอถึง สี่ ข้อด้วยกันนะครับที่อยากจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่อนคลายกฎระเบียบ
เรื่องของการประกอบธุรกิจของผู้ประกอบการ การเสพข่าวของประชาชน การเช็คก่อนแชร์ข้อมูลต่างๆ ในวันนี้ก็เสนอไปหลายข้อเหมือนกัน
นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ตอบกลับมาบอกว่าขอให้สื่อมวลชนนั้นอย่านำเสนอข่าวบิดเบือน สร้างความเข้าใจผิด
ขอให้เข้าใจกฎหมายไม่สร้างความขัดแย้งและไม่ ขยายความให้คนผิดมี พื้นที่ อยู่บนสื่อ ขอโทษนะแล้วเดี๋ยว เอาข้าวโพดไป
โดยเฉพาะคนที่มีคดีในชั้นศาลหรือคนที่หนีคดี
แต่ว่าเท่าที่ดูภาพรวมก็พอใจการทำหน้าที่ของสื่อ
เพราะอย่างน้อยสื่อไม่ทะเลาะกันและส่วนตัวแล้วของนายกนะครับ
นายกบอกว่าไม่ได้รังเกียจสื่อมวลชนครับ
อยากจะเอาคนมาติดคุกมากขึ้นหรือไง ก็มองอยู่แค่เนี้ยแล้วคุณก็ไปฟังไอ้คนชอบทำผิดกฎหมายอยู่
นั่นแหละ แล้วคุณก็มาไฟต์ต่อมาสู้ให้
คนที่ทำถูกกฎหมายอยู่เขาปวดหัวไปทุกวันอยู่ ความสุข ขณะที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนะครับ
ก็จัดเสวนาในหัวข้อเสรีภาพสื่อ ประชาชนได้อะไร
ในปีนี้มีให้ภาคประชาชนนั้นสะท้อนความคิดเห็นที่มีต่อสื่อ

ที่จะนำนักวิชาการด้านสื่อมาแสดงความคิดความเห็น
ด้านนายนิวัฒน์ร้อยแก้วประธานกลุ่มคนรักเชียงของ
บอกว่าสื่อมวลชนนั้นต้องควบคู่กับเสรีภาพหากไม่มีเสรีภาพ
ก็จะไม่ต่างไปจากลูกจ้างหรือคนรับใช้ในจ้าง
ปัจจุบันครับการสื่อสารโดยเฉพาะจากโซเชียลนั้น
ก็ทำได้อย่าง ง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าณขณะนี้เอง
อาจจะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดจำเคียเพราะมีกฎหมายของคสช.
ที่เข้มงวดทำให้เสียงเรียกร้องหรือว่าเสียงสะท้อนของประชาชน
ดังไปไม่ไกล มากพอที่จะกระตุ้นสังคมให้หันกลับมามอง
และรัฐอย่ามองความแตกต่างเป็นความแตกแยก เพราะจะทำให้เกิดการปรองดองยากนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีแบบฉบับเต็มๆ ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ